เอาล่ะคุณผู้ชมพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชนบุรีค่ะ
แน่นอนเราร้อนสัตว์ก็ร้อนเหมือนกัน
เขาก็เลยมีโชว์เป็นโชว์สมเสร็จแสนรู้ค่ะ
เป็นการอาบน้ำให้เขาคลายร้อนคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าเขาแสนรู้ขนาดไหน
นี่คือเจ้าแหว่งนะคะเป็นสมเสร็จแสนรู้เพศผู้วัยสิบเจ็ดปีอายุเยอะแล้วนะ
อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลายคนไปก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างถ้าจำได้

นี่เขาก็อาบน้ำอย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ
โดยมีนายพลมูลเพลคนเลี้ยงดูเนี่ย
ฉีดน้ำขัดถูทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมให้โดยไม่รังเกียจเลยนะ
เพราะว่านายพลนี่แหละเป็นทั้งคนเลี้ยงเป็นทั้งคนดูแลเจ้าแหว่งมานาน

คือนายพลเนี่ยเขาดูแลมานานแล้วแล้วก็รักกันผูกพันกันมากกว่าความสัมพันธ์แค่คนกับสัตว
เขาบอกเหมือนญาติรักกันเหมือนครอบครัวเลยดูแลกันเนี่ยอย่างดีใช้คำนี้เลยดีกว่า
นายพลบอกนะคะว่าเจ้าแหว่งขี้ร้อนมากต้องอาบน้ำให้ทุกวัน
โดยเฉพาะช่วงใช้แปลงขัดตามตัวโอ้โหเจ้าแหว่งเพลินที่สุดเลย
ดูหน้า เพลินเคลิ้มเลยเขาบอกหลายครั้ง
แหว่งเพลินมากจนหลับคาแปลงก็มีนะคะชอบไงรู้สึกดี
ซึ่งการโชว์อาบน้ำให้สมเสร็จครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่เข้าไปชม
สัตว์ต่างภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่อนข้างมากเลย
หลายคนนี่หยิบมือถือหยิบกล้องถ่ายวีดีโอกันไว้เป็นที่ระลึกกันเลยนะคะ
พูดถึงสมเสร็จกันหน่อยเราไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
ถือว่าไม่ค่อยได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในความทรงจำสักเท่าไหร่
สมเสร็จเนี่ยมีรูปร่างลักษณะของสัตว์หลายชนิดมาผสมไว้ในตัวเดียวกัน
จมูกกับริมฝีปากบนเขายื่นออกมาแล้วก็หดได้คล้ายกับงวงช้าง
ความยาวเนี่ยยี่สิบเซนติเมตรเขาจะใช้จมูกอันนี้เข้าไปเหมือนแบบ
เวลากินมดกินอะไรเข้าไปในซอกรูรังมดรังแมลงนะคะ
แต่ว่าเขาไม่สามารถใช้ปลายงวงตรงนี้จับสิ่งของเหมือนงวงช้างได้
ส่วนลำตัวค่ะอ้วนใหญ่ตาเล็กใบหูตั้งรูปไข่คล้ายกับหมูค่ะ
แต่เขาบอกว่าหางเนี่ยสั้นจูคล้ายกับหมีส่วนขาก็สั้นใหญ่เทิดทะ

ผสมผสมกับหลายๆ หลายๆสัตว์หลายๆชนิดเออ
ขาสั้นใหญ่เทอะทะแล้วก็มีกีบนิ้วแบนใหญ่คล้ายกับแร็ด
เขาก็เลยมีชื่อเรียกว่าอะไรรู้ไหมผสมเสร็จ
ก็เรียกเป็นสมเสร็จนั่นแหละคือผสมมาให้เสร็จแล้ว
มีทั้งหมูมีทั้งแร็ดมีทั้งช้างรวมกันมานะคะ
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยแหล่งอาศัยในแถบภาคตะวันตก
บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี

ค่ะ ก็นอนสบายใจเนี่ยค่ะ เย็น
ก็โดดเด่นในความผสมผสานนะหลายอย่าง ค่ะ หน้าตาประหลาดแต่ก็น่ารักดี